เมื่อค่ายรถยักษ์ใหญ่ปรับลดจำนวนพนักงาน
ไทยจะยังคงครองแชมป์ผลิตรถยนต์ในอาเซียนได้หรือไม่

หาคำตอบร่วมกันในช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
รายการไทยรัฐนิวส์โชว์วันพุธนี้